เช้าสดใสก่อนหน้านี้เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เองนะคะ ครับ
เคยนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับน้องไอซ์
อายุหกขวบเท่านั้นแต่ว่าเวลาคุณพ่อคุณแม่พาไปเที่ยววัดนะคะ
จะชอบนั่งจ้องดูภาพพุทธประวัติ
จากนั้นก็เอามาวาดในชั้นเรียน
และวาดได้อย่างสวยงามจำรายละเอียดได้เป็นอย่างดี
ล่าสุดอาจารย์เฉลิมชัยโคสิตพิพัฒน์แห่งเชียงราย
ศิลปินแห่งชาติรับเป็นลูกศิษย์ไปแล้วเรียบร้อยนะคะ
ซึ่งคุณครูประจำชั้นของน้องไอซ์นะคะ
คุณครูจินตนาแจ่มวุฒิปรีชาจากโรงเรียนบ้านโนนเดือ
ตำบลบ้านตาดอำเภอเมืองอุดรธานี

ก็คือคุณเพียงเพ็ญพรมประราบ
คุณแม่นี่ถึงกับดีใจเลยนะคะ

ขอบคุณอาจารย์เฉลิมชัยที่รับลูกชายเป็นลูกศิษย์
น้องไอซ์นี่เป็นลูกคนเดียวนะคะของครอบครัว
เป็นเด็กดีชอบไปทำบุญที่วัดตั้งแต่ยังเด็กเลย
เวลาเล่นกับเพื่อนก็มักจะชวนเพื่อนดูภาพหนังสือพุทธประวัติเป็นประจำนะคะ
รวมทั้งชวนเพื่อนไปดูภาพเขียนที่วัดด้วย
ส่วนของเล่นของสะสมน้องไอซ์นี่จะเป็นตุ๊กตานะคะ
เป็นตุ๊กตาบูชาต่างตุ๊กตาแก้บน
ตุ๊กตาช้างตุ๊กตาม้าตุ๊กตากุมารทอง
รูปภาพเทพต่างน้องไอซ์เนี่ยจะชอบมากนะคะ

คุณครูประจำชั้นบอกว่าดีใจกับน้องไอซ์ลูกศิษย์ตัวน้อยด้วย
ในฐานะที่เป็นครูก็อยากจะส่งเสริมให้เด็ก

ส่วนการเดินทางไปวาดภาพวาดภาพ
กับอาจารย์เฉลิมชัยที่วัดร่องขุนในจังหวัดเชียงราย

และจะสอนทักษะการวาดภาพให้

แต่เมื่อได้เห็นภาพของอาจารย์เฉลิมชัย

โดยเฉพาะภาพพุทธประวัติพร้อมกับวาดภาพตามลองวาดภาพตาม
แล้วก็บอกด้วยว่าอยากไปเรียนกับอาจารย์เฉลิมชัยเร็ว
โอ้โหนะฮะอันนี้คือพรสวรรค์ล้วนนะ
น้องไอซ์นี่ดูเป็นเด็กเงียบขรึมเหมือนกันนะ
เงียบขรึมแสดงออกทางงานศิลปะ
แต่ถ้าวาดน้องไอซ์จะแปลกคือธรรมดาจับดินสอปากกาจะจับแบบนี้
แต่น้องไอซ์จะจับ แบบนี้ เออ แล้วก็เขียนเลยนะ นะครับอะเดี๋ยวไว้ จับห้านิ้วแบบนี้ เลย ค่ะ
น้องไอซ์ฝึกเก่งแล้วเดี๋ยวดูทักษะเขาอีกทีนะครับ